นี้จะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปที่เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่เลี้ยงสุนัขนะครับ
ใครเลี้ยงอย่าปล่อยโดยที่ไม่มีการดูแล
อย่าปล่อยให้เพ่นพ่านวิ่งไปตามท้องถนนอาจจะเกิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนี้

โดยคุณโอวุฒินันครับ
จากภาพคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นกล้องวงจรปิดบริเวณหน้ามร้านค้าแห่งหนึ่ง
ส่งผลให้รถจักรยานในภาพนั้นซึ่งมาเป็นครอบครัวล้มลงไปอยู่บนถนนครับ
โดยมีเด็กอายุวัยไม่กี่ขวบนั่งซ้อนท้ายมาด้วยแล้วก็อยู่ในอ้อมอกของหญิงที่นั่งมาด้วยนะครับ
โชคดีที่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่รุนแรงมาก
ขณะที่ชายเสื้อน้ำเงินที่เห็นในภาพซึ่งเป็นผู้ขับขี่ก็มีไหวพลิบดี
เขาพยายามไม่เอาหน้าไปกระแทกกับพื้นถนนก็ปลอดภัยนะครับ
แต่ว่าทำให้เกิดมีการออกมาวิภาควิจารณ์จำนวนมากในสังคมออนไลน์
ถึงสุนัขที่เป็นต้นต่อของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับ
ตามที่ผู้โพสต์กล่าวอ้างเจ้าของต้องมีความ
ผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์

ว่าด้วยการห้ามมิให้เจ้าของสัตว์ปล่อย

ให้สัตว์พ้นจากการดูแลของตน

หากฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทนะครับ
ขณะที่พระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
เองก็มีการระบุเอาไว้ในมาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
ว่าด้วยห้ามปล่อยสัตว์ไปบนถนน
ในลักษณะที่เป็นการกีดขวางการจราจร

ควรจะเลี้ยงไว้ที่มีรั้วรอบขอบชิด
เพราะเหตุการณ์แบบนี้เจ้าของอาจถูก
ผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีได้
หรือถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้นั่นเองครับ